แน่นอนครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปทุกเช้าวันศุกร์แบบนี้
วันนี้ใครอยากรู้ว่าตัวเองใกล้รวยหรือยัง
คนรวยเขาทำกันอย่างไรหรือว่านิสัยอะไรของคุณผู้ชมนั้น
ควรจะปรับเปลี่ยนเพื่อนำไปสู่การที่คุณผู้ชมนั้นจะรวยขึ้นครับ
อยู่กับคุณภาววิกลิ่นปฐุมภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

อยากรวยเหมือนคนอื่นเขาบ้างทำยังไงดีฮะ
ต้องสร้างนิสัยนะครับอันนี้มีให้หกข้อ หกข้อ
หกข้อนิสัยพาจนไม่พารวย

ใช่ มันมันเป็นวิธีการที่ผมว่า อืม

หวังว่าจะรวย แต่จริงมันไม่เกี่ยว

มันสามารถที่จะพาเราไปจุดที่เราต้องการเปล่า

ระวังเรื่องนิสัยการชอบผ่อนจ่าย

พอกไปเรื่อยๆ เพราะว่าสิ่งสำคัญของการผ่อนจ่ายเนี่ยมันทำให้เราลืมไปว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถจ่ายได้หรือไม่ได้
ครับ เพราะถ้าเกิดบอกอะไรเงี้ยบอกเดี๋ยวนี้ซื้อรถเบนซ์จ่ายเดือน สามหมื่น
อย่างเงี้ยหลายคนบอกโอ้โห จ่ายได้นะสามหมื่นแต่เอาจริงถามว่าก้อนนี้เท่าไหร่

พอรวมแล้วจริงๆมันมันคือเท่าไหร่ คือถ้าเกิดเราไปไปบอกอ๋อผ่อนนิดๆกลายว่าอีกหน่อยเราผ่อนทุกอย่าง ครับ
และสุดท้ายเราก็จะมาสังเกตว่าเฮ้ยทำไมปลายเดือนเราแบบเนี่ยมีแต่ค่าใช้จ่ายออกมา ผ่อนหมดไม่เหลือเงินเลย ครับ
ครับ อืม ก็เพราะนิสัยข้อนี้แหละ แล้วบางคนบอกโอ้เนี่ยมันไม่ใช่แต่เนี่ยนิสัยข้อนี้ต้องต้องแก้ก่อน
อันนี้ผมก็เป็น ยังเป็นอยู่

พอแก้ปั๊บเนี่ยอีกหน่อยจะผ่อนจ่าย

แต่ว่าถ้าเราเข้าใจนิสัยตรงนี้มันจะเป็น
มันจะเป็นจุดที่เราเราจะบริหารเงินเก่งขึ้น

ใช่ นะครับ ตรงนี้ต้องฝึกก่อนข้อแรกเลย อ่า ครับ

อย่างออกกำลังกายเนี่ยง่ายสุดเลยถูกป่ะ

ไม่ออกพรุ่งนี้ติดงานแบบเฮ้ยมันไม่ใช่

มาเอง เออมันจะมาต่อมาเอง

บางคนบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะผอมแล้ว
เดี๋ยวจะออกกำลังกายแล้วมันก็ไม่เริ่มสักที

คนที่บอกเกษียณจะรวยไม่เคยมีใครรวยเลย
เพราะมันต้องฝึกรวยในวันนี้ถูกไหม

ถ้าตอบได้เหมือนที่คุยกันตลอดมา
พวกนี้คือแผนการมาถึงเวลา

ครับ มันไม่ใช่แบบว่าอ๋อเดี๋ยวจะมันมันไม่ได้ นะ อืม

เตรียมซื้อของไว้ใช้ในอนาคต

นะครับไม่ยุคนี้ต้องสังเกตว่าของทุกอย่างเนี่ย
ของยุคนี้มันผลิตมา
เพื่อให้เป็นขยะ ครับ

อืม เอ่ออีกหน่อยรถยนต์รถไฟฟ้าเนี่ย

สมัยก่อนรถยนต์มันมันมันเป็นน้ำมันอย่างเงี้ย
แต่พอมันเป็นมอเตอร์มาเป็นพวกไฟฟ้าแบตเตอรี่อะ

หรืออย่างนาฬิกาเนี่ยสมัยก่อนนาฬิกาเรายังเก็บให้ลูกให้หลาน

ไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้พวก

ไม่ต้องซื้อเตรียมคือพยายามซื้อให้น้อยดีกว่า ซื้อให้น้อย
ข้อที่ สี่ ต้องเปลี่ยนนิสัยชอบทำงานง่าย นะครับ ข้อที่ สี่ ครับ
จริงใช้ชีวิตใช้ชีวิตเรียบง่ายดีดี
อยู่ออฟฟิศว่าอันไหนยากสุดส่งมาให้ผมเลย ครับ

เนี่ยอีกหน่อยเราไม่กลัวงานยาก
พอไม่กลัวงานยากเนี่ยโอกาสมันเข้ามา
เพราะโอกาสอยู่งานยากโอกาสไม่อยู่งานง่าย อืม

คือคิดดีๆงานง่าย ธุรกิจง่ายเป็นคู่แข่ง
ทุกอย่างแต่ว่าธุรกิจง่ายเปิดร้านกาแฟ

เพราะเรื่องยากพอเราทำไปเรื่อยมันจะง่ายสำหรับเรา
คนอื่นยากอันนั้นสำหรับคนอื่น

ครับดังนั้นเราฝึกงานยากงานง่ายไม่เอา
จบรายการนี้ไปของานยากทำเลยนะคุณผู้ชม

ใช่ แต่ยุคนี้มันเปลี่ยนแล้วมันต้องเปลี่ยนไง
ยังไงดี คืออันนี้งาน

มาเป็นการทำงานได้เงินด้วย

ก่อนสมัยก่อนโอ้โหผมว่าถ้ามองไปสมัยก่อนนะ คุณงานคืออะไร
ก็ไปทำนานั่นงาน ไปอยู่ในโรงงานนั่นงาน
ที่เกิดจากงานอดิเรกแล้วมันรวยด้วยไง ครับ

เยอะมากทำอะไรก็ได้ที่เป็นเอาพูดง่ายเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพราะยุคนี้อย่างที่บอก คนคนยอมจ่าย

ไม่ใช่ความจำเป็นนะคนคนเดี๋ยวนี้จ่ายความพอใจนะ ครับ
ยุคนี้สังเกตคนที่รวยคือขายของที่มันไม่จำเป็น
ถ้าขายของจำเป็นคนจะคิดหนักมากเลย

ทุกอย่างขายข้าวแกงเนี่ยโอ้โหแบบโอ้โห
อันนี้แพงจังทำไมห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้คือแบบแพง

นะขนมอย่างเงี้ยบิงซูเนี่ยป๋าสองร้อยอย่างงี้ข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเงี้ย

ไปหมั่นไส้เราจะเป็นไม่ได้ไง

บางทีเห็นเฮ้ยนี่รวยไม่ได้เรื่อง

แล้วเมื่อไหร่เราจะมีนิสัยที่มันเหมือนแบบเขา

แล้วเวลาคบมันจะมันจะมันจะเห็นของจริงไง
ว่าว่าจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่พวกนี้มันทำเนี่ย

ผมว่าพวกนี้เอามาเป็นตัวล่อมากกว่า

มาใช้ในทำไมดึงคนขายตรงมากกว่า

แต่ความจริงพวกนี้ถ้าคนรวยจริงเวลาซื้อ
ก็ใช้ตัวปันผลมาซื้อ

อย่างซื้อรถสมุงสปอร์ตสมมุติจะผ่อนผ่อนจริงเนี่ย

เช่นเขาได้เงินจากจากหุ้นเดือนละปันผลเนี่ย

เข้าตัวนี้มาเหมือนได้รถเบนท์ฟรีอะ

มันมีวิธีคิดที่มันที่มันต่างกัน

ซึ่งตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่ที่สนุกการใช้เงิน

คุณแพทย์สรุปให้ผมหน่อยว่าหกข้อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

เราจะได้ประโยชน์จากมันอย่างไรบ้าง

ก็สรุปข้อที่หนึ่งเนี่ยอย่าผ่อนจ่ายนะครับลองฝึกจ่ายเต็มก้อนก่อน
ข้อที่สองเนี่ยอย่าผัดวันทำเลย อยากทำอะไรทำเลย
ข้อที่สามเนี่ยอย่าซื้อของเตรียมไว้ใช้อนาคต
นะครับถ้าเตรียมคือเตรียมการลงทุนดีกว่า
ข้อที่สี่เนี่ยอย่าทำงานง่ายให้ทำงานยากนะครับ
ข้อที่ห้าเนี่ยอย่าไปผูกความสุขกับการใช้จ่ายให้ผูกความสุขกับการหา
ครับ นะครับเพราะยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ

ลองดูลองแกะดูว่า ลองแกะดูว่าเขาทำอะไรอะเราได้รวยบ้างอะ ครับ
ผมว่าหกข้อนี้ที่พูดมานี่โดนคุณผู้ชมหลายคน
นั่งทำงานนั่งทานข้าวอยู่โอ้โหโดนเหลือเกิน
สตูของผมว่าโดนหลายคนเหลือเกินหลายคนยังคงผ่อนอยู่
คุณผู้ชมลองแกะดูลองแก้ดู
ถ้าคุณผู้ชมยังมีหกข้อนี้อยู่รวยยาก
รวยยาก รวยยากนะถ้าแก้ได้รวยได้

กับการแก้นิสัยหกข้อที่คุณผู้ชมติดอยู่
ถ้าแก้ได้จะรวยเหมือนคนที่เขามีอยู่แล้วนะครับ
วันนี้ผมต้องขอบคุณคุณภาววิกลิ่นประทุมครับ
เป็นประจำทุกวันศุกร์และวันนี้ด้วยเช่นเคยนะครับ